ที่สุราธานีค่ะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่กลางสวนยางพารานะคะ
อยู่ดีดีมีคนร้ายบุกเข้าไปที่บ้านครับ
เปิดประตูบ้านแล้วยิงใส่เลยแล้วคนที่โดนยิงเนี่ย
คือแม่แม่นอนอยู่กลางบ้านนอนดูทีวีอยู่แต่หลับไปแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายอาจจะยิงผิดตัว
อาจจะตั้งใจมายิงคู่อริแต่เปิดไปแล้วยิงเลยไง
ครับแล้วแม่นอนอยู่พอดีแม่เสียชีวิตเลย
พอคนร้ายก่อเหตุเสร็จก็หนีไปโอ้โหแล้วลูก
พอมาเห็นศพแม่นะคะร้องไห้แทบขาดใจ
คือร้องไห้จนเกือบเป็นลมเลยอะค่ะ

มันรู้ว่าปีดามาหน่อยหนึ่งสอนติดเด่นติดอย่างเล่นตัวนี้ติดปีดา แต่มันไปรุ่ม พอติดปีดาร้อยมาตัวนั้น
นี่ทั้งลูกสาวและลูกชายของนางลัดดาแก้วอำรัตน์อายุหกสิบแปดปีที่เสียชีวิตจากการถูกคนร้าย
คือลูกเนี่ยนี่ไงย่าต้องพยุงให้นั่งเก้าอี้อะคือแบบ
ไม่ไหวเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลเคียนซาอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เป็นบ้านไม้ยกสูงอยู่ในสวนยางพารา
ที่บ้านกลางบ้านเลยหน้าทีวี
พบร่างนางรัฐดานอนเสียชีวิต
สภาพนุ่งผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้านอนหงายอยู่นะคะ
มีแผลถูกยิงที่รักแร้ซ้ายและขวาและต้นขาด้านซ้าย
นี่ค่ะครับร่องรอยของบาดแผลชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กัน
บอกว่าช่วงตีหนึ่งได้ยินเสียงปืนจริงได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งนะคะ
ก็ถามว่าเอ๊ะใครยิงกันหรือเปล่าหลานบอกว่าบ่าวน้อยถูกยิงมั้ง
วิ่งไปดูบ่าวน้อยไม่ได้โดนยิงหรอกค่ะแต่นางรัฐดาเนี่ย
โดนยิงอยู่กลางบ้านแล้วเพื่อนบ้านบอกว่าตอนวิ่งไปถึงเนี่ยนะ
เห็นนางรัฐดาหายใจแบบเฮือกสุดท้ายอะแล้วเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
รัฐดาเป็นคนปากร้ายใจดีกับทุกคนค่ะส่วนลูกชายของนางรัฐดาก็เป็นคนดีเหมือนกันเลย
ไม่รู้ว่าทำไมคนร้ายถึงมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ตามล้านว่าปืนดังกี่นัดเลยหนูดังไล่ล้านว่าแบบนั้น แต่ยกขึ้นเลย ยกขึ้นมาออกมาข้างหน้าถึงรู้เบาวะ เบาน้อยโทษยิงแล้วแม่ ถึงก็วิ่งมานี่เลย มาเลยก็ เป็นไอ้ พอมาแล
ปีดา ไอ้ตึงว่า น้อยตัวยิงแล้ว
แกทำปลามาส่งทีแกคัดที่
ส่วนลูกเขยของผู้เสียชีวิตที่อยู่บ้านใกล้กันกับบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนค่ะ
ก็ผอมสูงนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านลงจากรถถีบประตูบ้านแล้วยิงเลยนี่
ได้ยินเสียงปืนสี่ห้านัดเลยค่ะ
คือเหมือนกับเปิดประตูแล้วยิงเลยจริงเพราะไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ไม่ได้ยินเสียงคนร้องตกใจอะไรเลยอะได้ยินเสียงพังประตูแล้วเสียงปืนมาเลย
ชายสองคน มันป้อมป้อมจุ้งจุ้งหมายถึงก็ยิงเลย หมายถึงก็ที่ประตูหน้าบ้านก็ยิงเลย
มันก้าวไว้ยิงโลบ้าไม่จะยิงไหม ก้าวไว้ยิงโลบ้าไม่จะยิงไหม ตึงยิงพิษคนตึงบอดี้แกนอนประตู บอกว่าประตูอยู่ตึงกัน
ลูกชายของผู้เสียชีวิตนายจรูนอายุสามสิบแปดปี
ก็บอกว่าเสียใจมากจริงที่แม่มาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
หลังคนร้ายยิงแม่แล้วเนี่ยจริงแล้วตัวเองก็อยู่ในบ้านนะตัวเองหลบอยู่ในบ้าน
พอคนร้ายยิงเสร็จก็เดินวนรอบบ้านเหมือนหาตัวนายจรูนอยู่อะค่ะนายจรูนบอก
จรูนบอกว่ารู้แล้วว่าคนร้ายคือใคร
สาเหตุที่ทำให้แม่ต้องมารับเคราะห์แทนเขาต้องมาถูกยิงแทนเขาเนี่ยนะสาเหตุเดียว
ก็คืออดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุซึ่งหย่ากันแล้วมาชอบพอกับเขา

แต่ก็แค่คุยกันยังไม่ได้คบเลยต่างคนต่างมีครอบครัวกันมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำฝ่ายหญิงมาหาที่บ้าน
คุยกันปกติ ระหว่างทางฝ่ายหญิงขี่รถกลับบ้าน
ก็เจอกับผู้ก่อเหตุ ซึ่งฝ่ายชายข่มขู่พยายามทำร้ายร่างกาย
พอกลับถึงบ้านก็โทรศัพท์มาบอกด้วยนะ
ตัวผู้หญิงโทรศัพท์มาบอกนายจรูนว่าระวังนะอาจจะมีเหตุร้ายก็ได้
แต่ไม่คิดว่าจะมีเหตุร้ายขนาดนี้ค่ะ การหึงหวงของเขาครับ อืมทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้ตกลงคบอะไรกันเลย อืม ใช่ครับ ให้ระวังตัวพอดีตอนกลับเขา
บอกว่าขับรถปาดหน้าแต่ทำร้ายเขาผมก็ พลิกตัวนอนหมอบ อยู่กับที่ครับแล้วก็ มีได้ยินเสียง คนเดิน รอบบ้านครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงติดเครื่องสตาร์ท

ผมคิดว่าคุณแม่น่าจะไม่รอดนะ
เพราะว่าโดนไปเต็มกันนะ
นั้นผมคิดว่าเสียงแม่ร้องดังโอ๊ย
เสียใจที่แม่ต้องมารับพ่อแทนผมแบบนี้ครับ
แม่ก็ รักผมมาตลอดผมก็เป็นลูกคนสุดท้อง แม่ก็ตามใจผมมา
รู้สึกเสียใจมากเลย นี่ไงถ้าฟังข้อมูลจากนายจรูน
ลูกชายของผู้เสียชีวิตก็คาดว่าเป็นการยิงผิดตัว
เหมือนกับตั้งใจจะมายิงนายจรูนนี่แหละ
แต่ไปโดนแม่เพราะว่าแม่นอนอยู่กลางบ้านพอดี
ตำรวจก็เลยบอกว่าได้เบาะแสแล้วคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ
กำลังขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่นะคะ
เพื่อจะนำตัวคนร้ายไปดำเนินคดีค่ะ
ถ้ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้จริงนะมันก็เหมือนกับหลายเหตุการณ์ใช่ไหม
คนก่อเหตุเนี่ยความจริงก็หย่ากับเขาแล้วเลิกกับเขาแล้ว
ใช่แล้วก็ไปหึงห่วงเขา